นอกจากการเคลื่อนไหวทางการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบ
แล้วก็เยาวชนปลดแอบนะที่เรียกร้องหลักเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ย
ก็มีเนี่ยฮะน้องนักเรียนชั้นมัธยมนะครับ
ที่ใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มนักเรียนเลวนะครับ
เขาก็พยายามเรียกร้องให้กระทรวงศึกษาธิการแล้วก็โรงเรียนต่างเนี่ย
ปฏิรูปนะครับเรื่องการเรียนการสอนกฎระเบียบต่าง
วันนี้นัดชุมนุมกันที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการตอนสี่โมงเย็นนะครับ
แล้วก็ตั้งเวทีเอาไว้บอกว่าต้องการดีเบตกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณนัทพลทีพสุวรรณนะฮะซึ่งเป็นอดีตแกนนำกปปสนะฮะ
น้องก็เลยเนี่ยเหมือนกับมีการคล้องนกหวีดมาเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะครับ
พอสี่โมงเย็นก็มากันเนี่ยนะฮะตามที่ท่านเห็นนะครับ
แล้วก็มีการเชิญชวนให้นักเรียนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเข้าชื่อห้าหมื่นชื่อ
เพื่อร่วมรื้อร่วมสร้างร่วมร่างรัฐธรรมนูลนะครับ
ส่วนข้อเรียกร้องของกลุ่มนักเรียนมัธยมเนี่ยนะครับ
ได้เรียกร้องสามข้อเรียกร้องบวกกับหนึ่งเงื่อนไขนะครับ
ประกอบด้วยหนึ่งก็คือต้องหยุดคุกคามนักเรียน
กระทรวงศึกษาธิการต้องปกป้องนักเรียนจากการถูกคุกคาม
ต้องยกเลิกกฎระเบียบล้าหลังที่เป็นการกดขี่นักเรียน

ส่วนอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป
อันนี้เป็นเงื่อนไขที่จะยื่นไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ทีแรกก็มีรายงานที่ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงคุณณัฐพลตัดสินใจจะมาดีเบตกับน้องๆไหม ค่ะ
ปรากฏว่าห้าโมงเย็นครับที่กลุ่มนักเรียนได้เป่านกหวีด
เรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ออกมาดีเบตกันเนี่ย

ขึ้นเวทีดีเบตกับนักเรียนชั้นมัธยมนะครับที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ

คุณนัทพลกล่าวบนเวทีดีเบตนะครับบอกว่าตอนนี้ ครูแต่ละโรงเรียนเนี่ย
มีทั้งที่เข้าใจและไม่เข้าใจการแสดงออกทางการเมืองของนักเรียน
แต่กระทรวงศึกษาธิการได้เปิดช่องให้มีการแสดงออกได้นะครับ
ถ้าถูกกดขี่ปิดกั้นก็ยื่นข้อร้องเรียนมาได้ยืนยันว่าทุกโรงเรียนต้องปลอดภัย
ไม่มีการคุกคามนักเรียน และอยากให้ยุติเรื่องต่างที่ทำผิดอะไรกันไว้
แต่ถ้าจะแก้ไขก็ต้องทำเป็นกระบวนการคงไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ทันทีนะครับ
แล้วรัฐมนตรีศึกษาก็คงจะแก้คนเดียวไม่ได้หากทุกคนไม่ช่วยกันนะครับ
มีบางช่วงนะฮะที่ นายณัฐพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ดีเบตอยู่เนี่ย
ก็จะมีกลุ่มน้องนะที่เขาแสดงออกด้วยการเป่านกหวีดอย่างนี้ก็มีนะฮะ เป็นเรื่องที่เราไม่
จะสังเกตเห็นมุมซ้ายมือของเวทีถ้าหันหน้าเข้าเวทีนะฮะ
ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มประชาชนปลดแอบนะครับ
เนี่ยฮะ ก็จะมาร่วม การเคลื่อนไหวในวันนี้กับน้องๆชั้นมัธยมด้วยนะครับ
นายนัทพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

บอกว่าถ้าวันใดที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศและการศึกษา
วันนั้นก็พร้อมที่จะพิจารณาตัวเอง
เอาเป็นว่าวันนี้เขาก็ รับฟังข้อเรียกร้องของน้องชั้นมัธยมไปนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นเวทีก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
บอกว่าเอ๊ะที่เด็กชั้นมัธยมเนี่ยเด็กนักเรียน
เรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลาออกเนี่ย
หากไม่สามารถทำตามสามข้อเรียกร้องได้เนี่ย
เรื่องนี้มันก็เหมือนกับการคุกคามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือเปล่า

เพราะว่าตอนนี้ก็พยายามแก้ไขปัญหาทุกเรื่องอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลา